ที่อุดรธานีหล่อล้อมในเรื่องของประวัติศาสตร์ให้รู้จักชาติไทยนะคะ

หล่อล้อมเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรายได้ให้รู้จักสร้างรายได้ให้กับตัวเอง
เป็นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงราชการที่เก้านะคะ
มาสอนนักเรียนให้รู้จักปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ
นายอำนวยชูหนูนะคะผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาชนบทผสมผสานกระบี่ค่ะ
พร้อมด้วยนายบรรทูลภูมิพมรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาคราม
ได้ไปเยี่ยมชมสวนเกษตรผสมผสานแบบพอเพียงนวัตกรรมใหม่
ทำเกษตรปลอดสารพิษในภาชนะโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
โดยใช้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางค่ะและได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ
การทำเกษตรนวัตกรรมใหม่ให้กับนักเรียน ผู้ปกครองและผู้ที่สนใจ

นักเรียนโรงเรียนนี้ก็คือโรงเรียนบ้านทุ่งต้นปีกหมู่ที่ห้า
ตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
เป็นการขยายโอกาสในการพัฒนาศักยภาพทางการศึกษาการเรียนรู้
และให้รู้จักการพึ่งพาตนเองของเด็กๆเยาวชนในชนบทนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการเกษตรปลอดสารพิษ
การเรียนรู้การทำงานร่วมกันตั้งแต่วัยเด็ก
และความร่วมมือของคนในชุมชนความร่วมมือของผู้ปกครอง

ส่วนราชการในพื้นที่ก็เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต
และรายได้ของชุมชนท้องถิ่นให้สามารถมีรายได้อย่างยั่งยืนนะคะ
ก็เปิดเป็นศูนย์ศูนย์นี้ก็นักเรียนเอง
คนในชุมชนเองผู้ปกครองก็มาร่วมกัน

ใช่ค่ะในศูนย์แห่งนี้มีโรงเพาะชำเห็ดนางฟ้าสามโรง
มีการปลูกต้นมะนาวในท่อซีเมนห้าสิบต้น
ลูกในเข่งอีกห้าสิบเข่ง
รวมทั้งมีการปลูกพืชผักสวนครัวชนิดต่างนะคะ
ซึ่งข้อดีของการทำเกษตรในภาชนะก็คือ
สามารถควบคุมคุณภาพของการเพาะปลูกได้นะคะ
ทำให้ผลผลิตออกเร็วงอกงาม
เมื่อพืชผักให้ผลผลิตแล้ว
สามารถนำไปเป็นอาหารกลางวันของนักเรียนในโรงเรียนนี้ด้วยนะคะ
ส่วนที่เหลือนำไปขายเป็นรายได้ของโรงเรียนเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ควบคุมได้ทุกอย่างเลยโดยเฉพาะจุดที่ปลูก
เขาทำระบบน้ำแบบหยดนี้ด้วยนะดีจังเลยอะครับ

เด็กได้เรียนรู้ได้เก็บผลผลิต
ได้นำไปขายได้นำไปทำรับประทานเองภูมิใจนะ
เหมือนตอนเราเด็กคุณได้เรียนปลูกเห็ดไหมล่ะ

หนึ่งร้อยต้นได้เกรดสี่อะไรแบบนี้ก็ว่ากันไป
ผมปลูกเห็ดนะฮะแล้วพอเห็ดนางฟ้าออกดอกมานะ
โอ้โหดีใจ

ได้ทานสิเก็บไปทำต้มยำเห็ดนะครับ